ที่สุราธานีมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
ที่สุราชเนี่ยมีโรงงานอบไม้ยางพาราแห่งหนึ่ง
มันปิดกิจการไปแล้วก็ทิ้งร้างมากว่าสี่ปี
แต่โจรมันเข้ามาขโมยของซ้ำแล้วซ้ำอีก
แล้วซ้ำอีกเหล็กบ้างไฟฟ้าสายไฟบ้าง

ลูกชายเจ้าของโรงงานเขามาดักซุ่มรอ
ไหนขอดูซิมันมาอีกไหมแล้วก็มาจริง

คนร้ายควักปืนกระบอกนี้ในมือเนี่ยขึ้นมาทำท่าจะยิง
ลูกชายก็ควักปืนยิงสวนกลับไป
คนร้ายตายหนึ่งจับได้หนึ่งหนีได้อีกหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจสพท่าชีนะคะตรวจสอบร่างของนายวิทยพงศ์โรยร่วงอายุสามสิบเจ็ดปี
นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ในโรงงานร้างเนื้อที่สิบแปดไร่
ในพื้นที่อำเภอบ้านนาศาลนะคะ
มีแผลถูกยิงเข้าที่หางตาขวาหน้าอกมือซ้ายสามแผลด้วยกัน
ที่ศพเนี่ยมือขวายังกำปืนลูกซองสั้นเอาไว้แน่นเลยนะคะ
นี่คือนายวิทยพงศ์ผู้ตายค่ะ
นอกจากผู้ตายแล้วเนี่ยจับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งคนก็คือนายทัศนะคงรอด
อายุ ยี่สิบหก ปี แต่รอบนี้ไม่รอดแล้วนะคะตำรวจจับได้นี่ไงคนนี้
ในที่เกิดเหตุมีกระบะสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ล้อหลังฝั่งซ้ายถูกถอดออก
แล้วก็มีรถเก๋งสีบรอนทองทะเบียนกพหกแปดเจ็ดเก้าเชียงราย
ด้านในนี่ถูกดัดแปลงด้วยการถอดเบาะหลังออกแล้วก็มีเครื่องมือตัดเหล็กถูกคลุมด้วยผ้าสีดำวางเอาไว้ค่ะ
รถสองคันนี้หันหน้าออกไปทางถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดฝั่งขาขึ้น
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดค่ะ
นายสมเจตเจ้าของโรงงานแล้วก็พ่อของมือยิงนะคะ
เล่าบอกว่า โรงงานนี้มันเป็นโรงงานอบไม้ยางพารา
ปิดตัวมาสี่ปีกว่าแล้วก็ทิ้งร้างไว้ไม่มีใครมาเฝ้า
ก่อนหน้านี้ก็มีคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินอยู่บ่อย

ล่าสุดเล่นขโมยหม้อแปลงไฟฟ้ามูลค่ากว่าห้าแสนบาทไปเลยอะ
เมื่อวานนี้ลูกชายก็เลยเข้าไปสังเกตการณ์
เพราะเชื่อว่าคนร้ายต้องย่ามใจแล้วกลับมาอีกแน่
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุลูกชายไปซ่อนตัวอยู่ในโรงงานค่ะ
แล้วก็เห็นเลยนะว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยใช้รถกระบะกับรถเก๋ง

ผู้ชายหนึ่งคนขับกระบะเข้ามาแล้วทำทีเป็นเหมือนรถเสีย

เขาเลยเดินออกไปแสดงตัวสอบถามว่าเป็นอะไรรถเป็นอะไรหรือเปล่า
จะช่วยเหลือก็เจอพิรุษว่าอ้าวไม่ได้มาคันเดียว
มีรถเก๋งอีกคันจอดอยู่ด้วยทางด้านขวา
แล้วในนั้นเนี่ยเขามองทะลุเข้าไปผ่านกระจกเขามองเห็นเลย

ก็เลยเชื่อว่าต้องมีคนอื่นหลบซ่อนตัวอยู่แน่
เขาก็เลยเดินเข้าไปที่ตัวอาคารทางด้านขวามือ
ที่อยู่ห่างออกไปประมาณแปดสิบเมตร
โทรแจ้งพ่อที่เป็นเจ้าของโรงงาน
แล้วพ่อก็โทรแจ้งตำรวจอีกที
แต่ทีนี้ในโรงงานเนี่ยย่ามันขึ้นรกเพราะปล่อยร้างมานาน

หันไปเอ้าเจอนายวิทพงศ์อะค่ะ
ผู้ตายอยู่ในระยะกระชั้นชิดพอดีเลย
แล้ววิทยพงศ์ก็ควักปืนขึ้นมาทำท่าเหมือนจะยิง
ลูกชายเขาก็เลยชักปืนแล้วยิงสวนออกไปเหมือนกัน

รถไม่มีล้อ ลูกบ้าว่าแกแกงขี้ทัดกะเห็นเหมือนนั้นก็มันก็แกงแหว แหวก็ตาม ใช่ไหม ตามมาเอาผ่านเพื่อรถมีอะไรมีอะไรช่วยเหลือมั้ง ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พอให้คนไปซื้อแล้ว ก็หลวงพ่อผมว่าก็เล่ในรถก็มีได้มั้ง
ก็ในรถมันมีไอ้นู่นมีไอ้นี่มีไอ้นั่นผิดปกติ
ตำรวจตั้งว่าให้รถนี้เข้าในโกน
ก็ปิดคุยแมว

ก็เดินจากสีเข้าไป

แต่เดินออกมาทางนี้พบป้าหรือหรือบ้า ถุมอยู่
ห้องมันก็ตามเข้าไปเลยว่ามีคนจริงไหม

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีก็บอกนะคะว่า
เชื่อเลยว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสามคนแน่
หนึ่งในนั้นถูกยิงตายอีกคนถูกจับอีกคนหลบหนี
แล้วก็สอบสวนนายทัศนะคนที่ถูกจับอย่างละเอียดเลยเพื่อขยายผลค่ะ
คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
เมื่อเช้าเห็นว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปค่ะ
ได้คุยกับกำนันตำบลควนศรีนะคะก็บอกว่ากลุ่มโจรที่เข้ามาขโมยของเนี่ย
ตระเวนลักขโมยไปเรื่อยแล้วก็มาเจอโรงงานร้างนี้เข้า
คงจะมาขโมยไปสักครั้งสองครั้งแล้วล่ะแล้วก็ย่ามใจกลับมาเป็นครั้งที่สาม
แล้วเจอเจ้าของมาดักรอเพื่อจับโจรเองแล้วก็เลยปะทะกัน
เอาจริงผมเข้าใจหัวอกเจ้าของโรงงานนะ
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะโจรมันย่ามใจมาก
มันก็อีกหน่อยคงไม่เหลือโรงงานแล้วมั้งมันคงขโมยไปหมดอะ
เขาก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วเปรียบเหมือนว่าโรงงานของเขาอะเขา
ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ อ่าทำแต่ว่า อ่า
ทรัพย์สินอะไรต่างของเขาก็ยังมีอยู่
ถ้าในสายตาของพวกเรานะที่ที่เข้าไปก็เป็น
เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่มีมูลค่า
ไหน ที่ไม่มีมูลค่าแต่เหล็กอะไรต่างๆอาจจะใช่
เขาอาจจะหวังมาหวังในส่วนตรงนั้นเพิ่งเพิ่งจะเกิดขึ้นใน
ตำบลเวินศรีครั้งนี้ครั้งแรก ที่ที่ที่เห็นกันว่ามีการป้องกันต่อสู้
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายชินกฤษ
ลูกชายเจ้าของโรงงานที่เป็นคนยิงไปสอบสวนอีกครั้งนึง
ซึ่งเขาก็ให้การบอกว่าเขาเห็นคนร้ายชักปืนออกมาจะยิงใส่เขา

แต่เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

คือการพกพาปืนเข้าไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะนำตัวส่งสารจังหวัดสุราธานีส่งไปแล้วนะคะ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลแล้วด้วยค่ะ